พร้อมนะคะพ่อขาเป็นเรื่องกระทันหันมากเพราะพ่อเพิ่งเจอกับอาเปียกเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาวัน วันอาทิตย์ที่ผ่านมา
แล้วก็เป็นการเจอที่แปลกมาก
ทุกครั้งที่เจอกันเวลาจะกลับแยกจากกันเขาจะยกมือ
แล้วเจอกันไว้เพื่อนรัก คราวนี้ก็เหมือนกัน
พอเราประกาศเสร็จเราก็ลงมาบอกให้เรากลับก่อนนะเพื่อน
ก็บอกเฮ้ยเดี๋ยวเราถามทำไมวะให้กูกอดหรือ
เขาก็เดินไปถึงก็กอดบอกกูรักมึงนะเพื่อนรักครับ
เราก็นึกในใจว่าไอ้เปียกมันเปลี่ยนไปอะ
เราก็ไม่นึกว่ามันไม่ได้คิดอะไร
กระทั่งเมื่อเช้าเนี่ยหกโมงกว่ามั้งหนูสมภพโทรมาบอกว่า
คุณพิสารเสียชีวิตแล้ว ช็อกเลยนะ น้ำตามันไหลมาเอง
คือต้องบอกว่า พ่อรองกับ คุณเปียกเนี่ยรักกันมาก
เรียนหนังสือมาโรงเรียนเดียวกัน คบกันมาตั้งแต่อายุ

และเวลามีปัญหาอะไรเกิดขึ้นเนี่ย คุณพิสารเนี่ยจะช่วยให้เราเคลียร์ให้เราได้เกือบทุกเรื่อง
ไม่เคยมีชีวิตก็แค่กูรักมึงแค่นั้น

เองเปลี่ยนไปนะ คุณอาก่อนก่อนหน้านี้มีคุยกันเรื่องสุขภาพป่ะคะ

เขาเราเราไม่รู้เขาเป็นอะไร แต่วันนั้นอยู่ๆนั่งคุยกันอยู่เขาก็นั่งหลับ แล้วก็บ่นบ่นปวด
หลัง เราก็นึกว่าอายุเยอะมันก็เป็นอย่างเงี้ยเราเองก็เป็น
ไม่มีไม่มีวี่แววแต่ว่าวันนั้นทักเขาอย่างเดียวว่าเฮ้ยอ้วนมากไปแล้วนะ

เขาแข็งแรงแข็งแรงกับพวกเราอีก แข็งแรงมากเขาออกกำลังเย็นๆเขาไปออกกำลังไปฟิตเนสไปอะไรของเขาอยู่เรื่อย อืม อืม

ไม่ใช่ใจหายหรอกมันบอกไม่ถูกอะบอกว่าก็มีเพื่อนหลายคนที่เสียชีวิตนะเราก็ฟังแล้วเราก็แค่ตกใจ ค่ะอืม

มันมีกันมาก อืม ค่ะ ความ อืม ตอน ทำงานด้วย
แกเป็นคนอุปนิสัยใจคอยังไงสำหรับเพื่อนหรือที่หลายคนไม่ค่อยรู้อะค่ะ
ต้องบอกว่าเปียกเป็นคนจริงใจนะ แล้วถ้าหากว่าตั้งแต่เป็นนักเรียนมาแล้ว
ถ้าเพื่อนคนไหนถูกรังแกเนี่ยพี่จานจะออกหน้าเสมอ เพื่อไปเคลียร์ปัญหาให้เพื่อน
แล้วก็จนกระทั่งมาโตเขามีงานมีการทำเป็นผู้กำกับเป็นผู้จัดละครเนี่ย
เพื่อนคนไหนมีความทุกข์หรือมีอะไรเดือดร้อนเขาช่วยได้เขาก็จะช่วย ค่ะ

อย่างอย่างที่พี่รองพูดเนี่ยเป็นคนที่มีความจริงใจกับเพื่อนฝูงทุกคน
ไอ้ปวดหลังนี่แกบ่นมานานแล้วนะตั้งแต่สมัยโอ้ผมคลุกคลีกับแกมากๆ
เพราะว่าเวลาแกทำละครเมื่อก่อนก็จะไอ้ไม้เขียนเพลงให้หน่อย แต่งเพลงให้หน่อย
แล้วแกก็จะเอาพล็อตเรื่องมาให้
คำหนึ่งที่พูด แล้วก็ฮามากทุกคน บอกว่า
ไอ้ไม้หน้ามึงนี่เหมือนโจรนะ แต่มึงทำไมเขียนเพลงได้สุดยอดวะอะไรอย่างเงี้ย
นี่คือคำชมจากพี่สาย แล้วก็แนะนำให้รู้จักหมดระดับผู้ใหญ่
แกเป็นคนที่น่ารักน่ารักจริงๆนะครับ อาภิสิทธิ์เนี่ย ค่ะ
พี่เป็นคนรักเพื่อนฮะ ผมอยู่กับเขาเนี่ยอืม
ตัวละครที่เล่นที่เขาทำสมัยก่อนเนี่ยเปียกเล่นได้แต่เขาเล่นเขาบอกมึง
เลยนาย ตลอดเลยบอกให้นายเล่นอย่างสาวไอ้ นางนางเสือดาวเนี่ยเขา ใช่ใช่
ยุอารมณ์พวกนี้นะบอกนายเล่นต่อเฮ้ยนายเล่นอะเราเชื่อ
สิ่งที่อาเปี๊ยกทำที่เป็นคุณูปการในแวดวงบันเทิงเนี่ยค่ะ แกสร้างคุณประโยชน์อะไรไว้มากมายบ้าง
จริงแล้วเปี๊ยกเนี่ยเป็นอาจารย์โดยที่ เขาไม่ได้คิดว่าเขาเป็นอาจารย์นะ
ลูกศิษย์เขาเยอะมากเขาสอนคนเนี่ยเขาตั้งใจสอน
แล้วก็หวังว่าคนที่เขาสอนเนี่ยจะทำได้อย่างที่เขาสอน
เขาบอกบางคนเนี่ยแสดงไม่ดีเลยเราบอกนึกในใจ
เด็กเล่นเอาใครมาเล่นวะแต่ไม่เท่าไหร่เด็กคนนั้นก็เก่ง อืม
เขาพยายามอดทนค่อยๆสอน สอนมีทั้งแบบตบจูบมาแหละ
ตบหัวลูบหลังสารพัดสารเพเพื่อจะให้เด็กคนนั้นเก่ง
แล้วเด็กคนนั้นถ้าทำตามเขาก็เก่งทุกคนนะ

ค่ะ คิดว่าวันนี้วงการบันเทิงสูญเสียอะไรไป
สูญเสียอย่างมหันต์เลย
จริงแล้วบอกว่าเปียกเนี่ยเป็นระดับอาจารย์
ความสามารถของเปียกเนี่ย จริงๆแล้วมากกว่าผมด้วยซ้ำไปนะ
เขามีเวลาที่จะอบรมสั่งสอนคน
มีเวลาที่จะให้วิชาความรู้กับคนในวงการบันเทิงได้อีก
เยอะไปเสียดาย ใจเราคิดว่าเปียก

โอเคไหม คะ ขอบพระคุณอา อานะคะ โอเคนะ ขอบคุณค่ะ